ซึ่งมันไม่มี แถวนี้ไม่มีสุนัขเนี่ยแต่มันอาจจะมีมาก็ได้ใช่ไหม บางคนเจอผู้หญิงโบกรถขอความช่วยเหลือ แต่พอจอดก็ไม่มี ไม่มีผู้หญิงนะ หรือ กู้ภัยบางรายนะครับ ค่ะ ค่ะ อืม
บอกว่าเห็นอุบัติเหตุเลยนะ หรือบางคนขับ
มาเห็นอุบัติเหตุเลยวนรถกลับมา
มาช่วยเหลือแต่พอกลับมาถึงตรงนั้นเอาไม่เจออะไร ค่ะ คือจริงแล้วเนี่ยตรงสาลายายไข่เนี่ยก็ชาวบ้าน
แถวนี้ก็คือจะรู้จักกันดีนะครับเป็นเรื่องของอาถรรพ์เรื่องของการ
หลอนนะครับก็จะเกี่ยวกับกลางคืนมาดึกเนี่ยขับรถบางทีขับรถ
ไซค์มาคนเดียวเนี่ยก็จะมาเจอผู้หญิงโบกมือเรียกบ้างมาเจอ
มอเตอร์ไซค์เสียบ้างก็พยายาม ลงข้างทางแล้วก็พยายามจอด
รถลงมาเพื่อจะช่วยเหลือแหละด้วยด้วยอาชีพกู้ภัยด้วย ก็จะจอดรถลงมาช่วยเหลือเนี่ยพอมาถึงปุ๊บก็ไม่เห็นอะไรไม่มีอะไรเกิดขึ้น คือล่า
ตัวผมเองผมก็เจอนะก็คือเจอขับรถมาเนี่ยก็คือเหมือนมีคนเดินอยู่ฝั่งตรงข้าม
ซึ่งผมไปฝั่งนู้นก็พยายามเห็นว่ากำลังเข็นรถอยู่เป็นผู้หญิง ก็รีบกลับ
รถมาเราก็เป็นห่วงเพราะว่าเขาเป็นผู้สุภาพสตรีแล้วดึกแล้วนะครับก็กลับมาก็
พอหลังกลับมาปุ๊บมันผ่านไปเฉยโดยไม่มีใครเลย เป็นประสบการณ์ความเชื่อของแต่ละคนนะ ก็ด้วยการทำงานของพี่ๆกู้ภัยอะก็ต้องเจอกับอุบัติเหตุคนบาดเจ็บ
เสียชีวิตแล้วบางทีก็มีเรื่องชวนขนหัวลุกอยู่บ่อยนะ แต่ถ้าเอาแง่ของเรื่องของสภาพ
สวัสดีครับ